ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเร่งปราบปราม

แล้วก็บางแห่งเปิดกันแบบทั้งวันทั้งคืนนะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบนี้ปปงร่วมกันกับตำรวจ
บุกเข้าไปจับกลุ่มบ่อนพนันออนไลน์
เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบเงินไหลเวียนนะครับหมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาทครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน

หลังมีข้อมูลว่าสถานที่ดังกล่าวนั้น
เปิดรับแทงพนันออนไลน์ในชื่อเว็บไซต์คือ
ซึ่งมีทั้งพนันฟุตบอลและก็บาคาร่าออนไลน์นะครับ
โดยนายวิทยาพรจันทวาสนักสืบสวนสอบสวน
รองหัวหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ก็ดำเนินหน้าที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์ปปงนั้นบอกว่า
จากการตรวจค้นสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ หก คน
พร้อมทั้งตรวจยึดคอมพิวเตอร์ได้ สิบสอง เครื่อง
โทรศัพท์มือถือพร้อมกับซิมการ์ดอีกจำนวนมากครับ

เครือข่ายดังกล่าวมีเงินหมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาท
โดยมีการโอนเงินไปยังบุคคลต่างกว่า สิบ คน

และยังพบอีกว่ามีการโอนเงินไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นั้นก็อายัดเงินและทรัพย์สินเอาไว้ตรวจสอบ
พร้อมขยายผลติดตามจับกลุ่มผู้หญิงซึ่งมีชื่อเป็นผู้เช่าห้องพัก
และเครือข่ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ

เปิดรับแทงพนันออนไลน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
โดยเปิดห้องพักเอาไว้ สอง ห้องที่ชั้น สี่ แล้วก็ชั้น เจ็ด

แล้วก็รับแทงพนันออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ